สำหรับไทยรัฐเจาะประเด็นประเด็นแรกวันนี้นะคะ
ไปดูกันก่อนเรื่องของมือปืนโหดค่ะจ่อยิงหัวหนุ่มเจ้าของคาแคร์
ดับปริศนาคาบ้านพักเลยนะคะตำรวจก็บอกว่าน่าจะเป็นปมขัดแย้งส่วนตัว
น่าจะบุกเข้าไปเจรจากันแต่ว่าตกลงกันไม่ได้เลย
ฉากยิงกลางดึกนะคะติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันเลยค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองนครศรีธรรมราชลงพื้นที่เก็บพยานหลักฐาน
ภายในบ้านหลังหนึ่งตำบลปากภูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังพบนายศักดาพลอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เจ้าของบ้านเสียชีวิตในสภาพมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด เก้า มอมอ
โดนที่บริเวณแก้มซ้ายหนึ่งนัดกระสุนฝังในเลือดท่วมห้อง
จากการสอบสวนทราบว่านายศักดาพลเป็นเจ้าของกิจการคาแคร์อยู่ใกล้กับบ้านที่เกิดเหตุ
แต่ยังไม่มีครอบครัวโดยอาศัยอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวเพียงลำพัง
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมง
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะรู้จักและสนิทกับผู้ตาย
เข้ามานั่งพูดคุยกันภายในบ้านจากนั้นมีปากเสียงทะเลาะกัน
ก่อนที่คนร้ายจะลุกขึ้นยืนแล้วใช้อาวุธปืนจ่อไปที่กลางศีรษะ
ก่อนจะยิงเข้าหนึ่งนัดจนเสียชีวิตขาดที่แล้วหลบหนีไป
ขณะที่ข้างศพของผู้ตายบริเวณรองเท้า
ยังพบอุปกรณ์การเสพยาเสพติดตกอยู่ด้วย
สิบเอกสิทธิพรสุวรรณวัชรกูลอายุห้าสิบแปดปีทหารสังกัดกองทัพภาคสี่
ค่ายวชิราวุธอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชพ่อของผู้ตายบอกว่า
ช่วงเช้ากำลังเดินไปหาลูกชายที่บ้านห่างจากบ้านตัวเองประมาณห้าสิบเมตร
เมื่อไปถึงก็พบว่าลูกชายถูกยิงนอนเสียชีวิตอยู่หน้าห้องน้ำ
ซึ่งภายในบ้านไม่พบร่องรอยการต่อสู้
สภาพศพก็พบว่าถูกยิงนัดเดียวบริเวณกลางศีรษะเลือดแข็งอยู่เต็มพื้น
ส่วนใครเป็นคนทำหรือลูกตัวเองไปมีความขัดแย้งกับใครที่ไหน
ตัวเองไม่ทราบเพราะลูกอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้คนเดียว
เลี้ยงไก่ทำงานล้างจานใช้ชีวิตไม่ค่อยไปยุ่งกับใคร
ยังไม่รู้สาเหตุว่าทำไมถึงถูกยิง
ด้านนางสุคลสุวรรณวัชรกูลอายุห้าสิบแปดปีแม่เลี้ยงของผู้ตายเล่าว่า
เมื่อวานนี้ประมาณช่วงทุ่มกว่าเกือบสองทุ่ม
ผู้ตายเดินมาถามหาของกินเธอบอกว่าไม่มีแล้ว
จากนั้นผู้ตายเดินไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

และไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น

ก็อาจจะมีความคึกขนองหรือเสพยาเสพติด
จึงอยากให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามคนร้าย

มันก็ล้างรถของมัน ก็ล้างรถก็อยู่ตรงนั้นก็ล้างรถของเขา แล้วพี่ก็ไอ้ของขำก็พี่มา
เราไม่รู้มันนะบางทีเด็กไปรุ้นเราไม่รู้ ไอ้เราไปไปรู้มันไม่ถูกเรื่องกันไม่ได้
บางที เราก็ไม่รู้ มีคนเดียว

และตรวจสอบรอยเขม่าวดินปืนจากเพื่อนคนสนิททุกคนที่รู้จักผู้ตาย
ซึ่งคาดว่าจะจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้ในเร็วๆนี้